คุณผู้ชมครับตำรวจสนที่กำลังกันนะครับ
เข้าไปจับกลุ่มนะฮะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าแล้วนะ
พาเด็กพาน้องจีโอน้องจีโอนี่เป็นเด็กชาวกัมพูชานะครับ
นู่น ไปขอทานอยู่บนสะพานลอยไปดูตอนนั้นกันฮะ อันนี้คือเงินที่ลุงได้จากการขอทานใช่ไหมครับ นะโอเคพาน้องเข้ามาใช่ไหม แล้วทำไมเอาเอาเอาลูกเข้ามาครับ อะไรนะ มาเอง มาเอง
บ้านเอามาเอามาจากที่ไหนพามาจากที่ไหน สำโรง แล้วพ่อแม่เขาตามหารู้ไหมรู้ไหมครับเนี่ย
พ่อแม่เขาตามหา มันไม่ได้เด็กอายุไม่สิบสองอะเขาไม่มี

ใช่ไหมเขาไม่มีอำนาจตัดสินใจเอง
อันนี้ลุงยอมรับนะเนี่ยทางมูลนิธิกระจกเงาอะ

นี่คือช่วงที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี

ประสานกำลังกันสนที่กำลังกัน
เข้าไปควบคุมตัวนายสุทัศน์สามสิงหรือว่าหมึก

นั่งขอทานอยู่บนสะพานลอยหน้าตลาดบางขุนศรี
ถนนจรรย์สนิทวงเขตบางกอกน้อยครับ

น้องจีโออายุสิบสามปี
เป็นเด็กชายสัญชาติกัมพูชาครับ

ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาโน่น
อกจากนี้ยังพบกระป๋องพลาสติกนะครับ
มีธนบัตรยี่สิบบาทแล้วก็มีเงินเหรียญอีกจำนวนนึง

ก็เอาภาพประกาศตามหาน้องจีโอให้ให้ดู

กระทั่งยอมเปิดปากรับสารภาพว่า
เป็นเด็กชายตามประกาศดังกล่าวจริง
ก็เลยคุมตัวกลับเพื่อสอบสวน
เมืองต้นนายสุทัศน์รับว่าเขาเป็นคนล่อลวงน้องจีโอ

หลังห้างสรรพสินค้าในตะบนสำรงเหนือ
แล้วก็พาไปนั่งขอทานที่สะพานลอยแยกอโศกมนตรีฮะ
แต่สังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ก็เลยพาเด็กหนีอีกนะฮะ
กระทั่งมาจนมุมบนสะพานลอยนี้แหละ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาค้ามนุษย์ครับพรากผู้เยาว์
ให้การเท็จแล้วก็ความผิดตามพรบขอทาน
นอกจากนี้ยังพบประวัติในคดีอาญาด้วยนะ
นายสุทัศน์นี่เคยตกเป็นผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วย
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่คุมตัวนายสุทัศน์นะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนสนบางกอกน้อย
เอาไปฟื้นฟูจิตใจก่อนแล้วจะส่งกลับคืนผู้ปกครองครับ